จริงๆยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าครับ
ผมว่าผมว่า ไม่รู้สิอาจจะเป็นเรื่องที่มันประติดประต่อกันหลายๆอย่างด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าผมก็เคยพูดหลาย ๆ ครั้งนะว่าจริง ๆ แล้วแผนอนาคตของผมเนี่ยสามสิบ สามสิบเอ็ดอะไรเงี้ยผมก็อยาก
ผมก็อยากมีครอบครัว แล้วก็มันด้วยมาถึงเวลาณตรงนั้นแล้วนะครับ อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ว่าอ้าวแล้วสรุปยังไงล่ะ บวกกับคุณแม่เองจริงคุณแม่ผมก็ อืม
เร็วๆนี้ไหมคะ อยาก ยังครับยังครับผ
แต่ว่าคือที่คุณแม่พูดค่ะก็คือเป็นการพูดคุยถามไถ่กัน
จริงไม่ไม่เชิงขนาดนั้นมากกว่าคือคุณแม่เนี่ย เอ่อจะให้พูดยังไงล่ะเหมือนเรามีอะไรเราก็จะคอยเตือนกันตลอดเวลาอย่างแม่
แม่เขาก็จะ ค่อนข้างชอบแล้วก็รู้เรื่องโหราศาสตร์เนาะบอก
ป๊อกช่วงนี้ระวังนะลูกเดี๋ยวเอ่ออุบัติเหตุอะไรแบบนี้คือก็จะคอยเตือนอะไรกันมา ตลอดเวลาอะไรเงี้ยอืม
หรืออะไรแบบนี้คงน่าจะเป็นอะไรประมาณนั้น
ก็มีการพูดกัน ไปแล้วก็เอาเรื่องดวงมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิต เรา ใช่ไหม ครับอ่า อ่า อ่า
แล้วคุณคิดจะจริงจังถึงขั้นนั้นไหม?
จริงจังถึงขั้น นั้นจริงจังถึงขั้นแต่งงานไหม
คือคือ ผมว่าผมตอบ ไม่ได้ เนาะเอาเป็นว่ามันมันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องของอนาคต อืม
ถ้าเกิดเราตอบไปแล้วมันดันไม่ใช่ขึ้นมา มันก็ไม่ดี
ผมว่าเป็นว่าทุกวันนี้ผม happy ดีครับ แล้วก็มีมีมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันทุกวันนี้